ส่วนเมื่อวานนี้นะครับ ทีมชาติชุดใหญ่ก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับ
มีการแชร์กันในโลกโซเชียลครับภาพของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมชาติไทยก็มีการประชุมทีมชาติ
ร่วมกับคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
แล้วก็ทาง มาซาทาดาอิชิอิ ก็ได้มีการประกาศแต่งตั้ง
เป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับ
โดยขณะนี้อิชิเองอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เพื่อที่จะเฟ้นหาทีมงานมาร่วมงานด้านเทคนิคนะครับ
ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออก
ก็มีตัวแทนจากประเทศไทยสามทีมประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

หลังรู้ผลการจับสลากชนะทิพย์ได้มีการโพสต์ข้อความว่า
โชคชะตาจริงครับเพราะว่าชนะทิพย์เองเนี่ย